ไหนก็พูดถึงบรรยากาศวันแม่
งั้นไปดูเรื่องของราคาดอกมะลิกันหน่อยไหม

ที่เราเคยคุยคุยเมาส์กันว่ามันอาจจะพุ่งทะยานไปเป็นกิโลกรัมละพัน

ตอนนี้ไปถึงขนาดนั้นแล้วครับ

ไปสำรวจตลาดที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมา
ไปกันที่บ้านโนนไม้แดงหมู่สองตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านปลูกสวนมะลิและร้อยพวงมาลัยดอกมะลิขายมากที่สุด

คือถ้าเป็นเครื่องจักรเป็นแบบว่าโรงงานอัดกำลังผลิตเต็มเหนียว

ใช่แล้วล่ะครับช่วงนี้ก็เร่งเก็บดอกมะลิในสวนที่ปลูกเอาไว้จำนวนมาก
เพื่อไปร้อยเป็นพวงมาลัยขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดก่อนถึงเทศกาลวันแม่เนาะ
ไปถามเกษตรกรท่านนี้ฮะคุณกิติศักดิ์ศรีวรมนะฮะ
ท่านเนี่ยปลูกมะลิเอาไว้กว่าสองร้อยต้นบนเนื้อที่กว่าสามงานนะ
เล่าว่าปีนี้มะลิออกดอกน้อยมากก็สภาพอากาศมันไม่ค่อยเป็นใจเนอะ
ส่งผลให้ดอกมะลิมันขาดตลาดไงอย่างเช่นที่สวนของตนเองเนี่ยตอนนี้เก็บมะลิได้เพียงวันละประมาณสามกิโลกรัม
ทั้งที่ปลูกก็สองร้อยกว่าต้นโอ้โหเอาเขาบอกว่ามะลิที่เก็บจะนำมาร้อยเป็นพวงมาลัย
ส่งขายที่ตลาดย่าโมเท่านั้นนะเพราะอาชีพหลักของชาวบ้านแห่งนี้คือการร้อยพวงมาลัยขาย
ช่วงปกติเอาแบบปกติก่อนดอกมะลิจะขายในราคากิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
ผมว่าก็ระดับหนึ่งแล้วนะแต่ช่วงนี้เป็นที่ต้องการเยอะไง
ยังไง พุ่งทะลุเป็นกิโลกรัมละเก้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทไปแล้ว
ถึงหนึ่งพันจริงโอ้โห ตามคาด ตามที่เราคาดเอาไว้จริง
ต้องบอกว่าเป็นไปตามคาด มันเป็นช่วงฤดูอะ อะเข้าใจได้นะ ราคามันอาจจะแพงหน่อย
ถ้าหากว่าผู้บริโภคเขาพอจะซื้อหาได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
แต่ผมก็เข้าใจแหละพ่อค้าแม่ค้าถ้าขายในราคาที่แพงแล้วก็
มันก็ยากที่จะขายให้ออก ใช่แล้วคือมะลิอะมันก็เน่าไง
ถ้าขายไม่หมดอะ เพราะมันจะอยู่ได้แค่วันสองวันเท่านั้น
มันก็ต้องเร่งระบายสินค้าออกเข้าใจซึ่งกันและกัน
ถ้าซื้อไหวก็ซื้อแต่ถ้าซื้อไม่ไหวลองซื้อพวงที่มันเล็กลง
แล้วก็เข้าใจด้วยว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน
มันมีพายุมันก็เลยทำให้ดอกมะลิเนี่ยอาจจะออกได้น้อย
ราคาก็เลยยิ่งสูงขึ้นไปอีกด้วย